บ้านคุณผู้ชมอยู่ภาคตะวันออกไหม
เมื่อกี้แอบถามคุณวราพรแล้วว่าที่จันทบุรีเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เรียบร้อยดีค่ะไม่ได้เจอเหมือนกับที่พัทยาเจอเมื่อเช้านะคะ
โอ้โหพัทยาไม่น่าเชื่อครับ
โดยเฉพาะพัทยาใต้ครับน้ำสูงถึงเอว
แล้วน้ำแรงด้วยพัดรถคันนี้ไปทั้งคันเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย

ตายแล้ว
โอ้ยตายตายชนเสาไฟฟ้าแน่นอน
มีคนอยู่ข้างในด้วยครับคุณผู้ชมฮะได้ยินไหมฮะ
รถสีดำคันนี้ป้ายยังแดงอยู่เลยครับ
ไหลไปตามน้ำผ่านหน้าบ้านคุณกิติศักดิ์
นินวัฒน โทชัยนะฮะ
เป็นชาวพัทยาใต้ตำบลหนองปลือ

เขาก็นั่งดูสถานการณ์น้ำอยู่ตรงนี้ว่า
มันไหลเร็วเหลือเกินแรงเหลือเกินนะครับ
นั่งอยู่ในบ้านแต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นรถคันนี้
ผ่านหน้าบ้านของเขาไปแล้วเขาบอกว่ามีคนอยู่ในรถด้วยฮะ

จุดนี้เป็นจุดที่น้ำท่วมบ่อยนะฮะ

กระทั่งเมื่อเช้าฝนตกหนักหนักและแรง
แรงแล้วนานนานกว่าสามชั่วโมง
อีกทั้งในพื้นที่เนี่ยเขากำลังก่อสร้างท่อระบายน้ำ

นอกจากยังสร้างไม่เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

น้ำสูงอย่างรวดเร็วเอวเนี่ยฮะ นะมันก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่งมาดูเมื่อกี้ฮะวิ่งมาแล้วก็วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้หายไปแล้วนะครับก็คงวิ่งวิ่งวนมาดูนะครับเพราะว่าตรงตรงจุดใกล้ๆบ้านเราเนี่ยถัดไปอีกประมาณสักสักร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยจะมีจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาขุดเขาขุดอยู่แต่ว่ามันเลยกำหนดเวลาที่จะสร้างเสร็จมาแล้วเราก็จะไปเดินดูประจำนะครับซึ่งเราดูแล้วเนี่ยมันตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยมันล้นตรงนั้นออกมาหมดเลยครับถามว่า
ปกติไหมมันปกติแต่ว่ามันมันไม่ได้ท่วมท่วมสูงและเร็วขนาดนี้นะครับ
แต่เนื่องจากว่ามีการก่อสร้างมันยังไม่เสร็จนะครับ

แล้วก็มันจะมีพวกเศษขยะอะไรเนี่ยเยอะมาก

ความแรงของน้ำมันก็เลยสูงมากขึ้นครับ

คุณผู้ชมครับเกิดความเสียหายทุกบ้านแน่นอน
โดยเฉพาะรถยนต์ต้องเข้าศูนย์แน่

เพื่อนบ้านบางคนเพิ่งจะลงเครื่องจักรใหม่ครับ

ปรากฏบนลงสื่อออนไลน์
เป็นจำนวนมากทั้งเพจดังอยากดัง
เดี๋ยวจัดให้หรือประชาชนทั่วไป

ขอไปฮะเช้านี้เขาว่าหนักเลย

นึกว่าน้ำป่าเถอะมาแรง
เหตุเกิดที่ซอยเขาตาโลพัทยาส่งเข้าประกวด

ก็ทำให้เราเห็นภาพน้ำท่วมหนักจริงในครั้งนี้ของพัทยา

น้ำก็ระบายลงทะเลได้ในเวลาต่อมานะครับ
แต่อาจจะใช้เวลามากกว่าเดิมพอสมควร

จบเลยค่อนข้างจะอ่อนไหวอยู่แล้วค่ะสำหรับพัทยา
ตกทีไรก็หนักแบบนี้ทุกที
ล่าสุดก็รถยนต์สามารถเข้าออกพื้นที่ได้แล้วนะครับ
ไปดูที่ปลาจีนบุรีกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ฝนตกหนักเหมือนกันเมื่อคืนนี้น้ำป่าจากเทือกเขาใหญ่นะครับ
พื้นที่ตะบนบุพรามอำเภอนาดีเนี่ยนะฮะ
ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับ ของชุมชนบ้านทับลาน
ประชาชนกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนเดือดร้อนครับผลผลิตทางการเกษตรไม่ต้องพูดถึง

พบว่าที่หมู่หนึ่งบ้านทัพลานมีสิบห้าครัวเรือนได้รับความเสียหาย
ส่วนที่หมู่ห้าหมู่แปดและหมู่เก้าอยู่ระหว่างการเร่งสำรวจนะครับ
เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปแล้วก็ยังเตือนนะครับ
ชาวปลาจีนบุรีฟังดีๆนะฮะยังเตือนว่าหลายพื้นที่ของท่านนั้นยังมีความเสี่ยง
ให้เฝ้าระวังต่อไปก่อนดูสีน้ำสิครับไว้วางใจไม่ได้เลยครับ